ตอนนี้คือที่เรารายงานไปเมื่อวานคนบาดเจ็บเนี่ยห้าคนสาหัสหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดคือทั้งห้าคนที่บาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้ววันนี้เรามีภาพจากหลายๆมุมให้ดูทั้งภาพที่
ชาวบ้านถ่ายแล้วก็วงจรปิดแถวโรงงานเก็บภาพไว้ได้ครับ

ถ่ายอยู่ดีโอ้โหระเบิดต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชมฮะ
พี่ว่าคนที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยไม่คิดนะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาเนี่ย
คือผมเชื่อว่าตอนนี้เขาถ่ายเขาคงเห็นว่าอ๋อเห็นเป็นเหมือนก๊าซอะ

โอ้ ถ่ายอยู่สักพักบึ้มเลยฮะ
เป็นโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โหใครจะไปนึกล่ะว่าจะระเบิดแบบนี้

อันนี้เป็นวงจรปิดแถวหอพักหลังโรงงานครับ อ่านี่ฮะจะเห็นว่าประมาณเที่ยงคืนหกนาทีนะเริ่มเกิดการรั่วไหลของก๊าซแล้วที่ อ๋อ

ริเวณท่อส่งก๊าซ ระหว่างถังก๊าซขนาดใหญ่หลังโรงงานแล้วมันก็ลอยฟุ้งกระจายแบบนั้นเต็มพื้นที่โรงงานเลย
เป็นระยะเวลาประมาณเกือบสิบนาทีครับ จนกระทั่งเที่ยงคืนสิบห้านาทีคุณผู้ชมเกิดแสงเพลิงขนาดใหญ่ตามมาชาวบ้านแถวนั้นต้องออกมาดูโอ้โห
เนื้อที่ของโรงงานเนี่ยสองไร่ เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงครับพยายามฉีดน้ำดับเพลิงแล้วก็คุมเพลิงให้สงบไว้ได้
ความเสียหายแล้วมีอะไรบ้างพวกบานกระจกประตูหน้าต่างออฟฟิศบ้านพักคนงานพังแตกกระจายเลยครับยานพาหนะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถกระบะโดนเผาวอดเลยนะ
ถังบรรจุก๊าซหุงต้มขนาด สิบห้า ลิตร แล้วก็ถังแก๊สปิกนิก กระจายเกลื่อนเลยครับ ทั่วบริเวณเลย คนเจ็บเบื้องต้นเนี่ยห้าคน
ช่วงตอนเกิดเหตุครับ มีคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างรายหนึ่งนะเขาบอกเขาได้ยินเสียงระเบิดดังมากเลย ทีแรกนึกว่าฟ้าผ่าพี่ปุ้ย ค่ะ
เพราะเขาเองก็อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุด้วยแต่ก็ไม่เห็นเศษวัสดุแตกหักหรือวัตถุอะไรปลิวออกมานะก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นถ้าไม่ฟ้าผ่าก็อุบัติเหตุรถชนกำแพงหรือเปล่า
พอออกมาดูเท่านั้นแหละเขาเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
เป็นทะเลเพลิงแบบนี้ฮะ ความคืบหน้าล่าสุดผู้บาดเจ็บทั้งห้าคน
ตอนนี้ทั้งหมดอาการสาหัสนะครับโอ้โหถูกไฟคลอกตามตัวครับ
ตอนที่พวกเขากำลังหนีออกมาส่วนชาวบ้านที่อยู่โดยรอบยังไม่มีรายงานว่า
ใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับผลกระทบด้านมลพิษแต่ส่วนใหญ่ก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้ครับ
เจ้าของโรงงานว่ายังไงคุณวดารัฐกิรติภักดีพงศ์ครับ
เขายอมรับเขาตกใจจริงนะ เขาถึงขนาดออกมายกมือไหว้ขอโทษชุมชน
แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบครับแต่คุณวรารัตน์ยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีก๊าซหลงเหลือแล้วนะครับ
ส่วนไอ้ถังก๊าซที่วางเรียงรายอยู่นะตอนนี้เป็นถังเปล่าทุกใบนะไม่ได้มีก๊าซอยู่ข้างใน
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุเนี่ยยังไม่มีการบรรจุแก๊ส
ที่เกิดเหตุยังคงมีกลิ่นแก๊สหลงเหลืออยู่เล็กน้อยครับแต่ยืนยันว่าได้ทำการเคลียร์ที่เกิดเหตุจนปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้ก็รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะเร่งขนย้ายถังแก๊สทั้งหมดไปไว้ที่อื่นครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดกับชุมชนเนี่ย แล้วก็ชาวบ้านด้วยทางบริษัทครับ
ไม่ละเลยนะยินดีจะรับผิดชอบและเยียวยาอย่างเต็มที่ครับ
คือบ้านเรือนเนี่ยก็อาจจะมีกระจก บานเกล็ดอะไรแบบนี้เสียหายไปบ้างเหมือนกันนะฮะ ค่ะ อืม